ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้ดูเหตุสลดที่เกิดขึ้น กับหญิงสาวคนหนึ่งเธออายุเพิ่งยี่สิบเจ็ดปี คือหน้าตาเธอสะสวยสวยงามเลยล่ะนะครับ เพิ่งมีร้านเสริมสวยด้วย เมื่อคืนนี้เธอถูกพบเป็นศพอยู่ในบ้านนะฮะ ถูกแฟนค่ะ ค่ะ หนุ่ม ปาดคอจนเสียชีวิต
เอาผ้าเนี่ยคลุมเอาไว้แต่ว่าผู้ชายคนนี้ไม่ได้หลบหนีไปไหนค่ะนะเขาไปบอกคนในบ้านของเขาบอกแม่เขาด้วยบอกเขาฆ่าแฟนเขาตายแล้วแม่บอกลูกชายมีอาการทางจิตประสาทมักจะหูแว่วอยู่บ่อยลักษณะได้ยินคนสั่งให้ไปทำอย่างนั้นให้ไปทำอย่างนี้อันนี้คือสิ่งที่แม่เขาบอกนะเท็จจริงอย่างไรต้องรอเจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบนะครับใช่เพราะเจ้าหน้าที่บอกว่า
มีสติสัมปชัญญะหรือไม่จะอ้างว่าเคยรักษาอาการป่วยทางจิตทางประสาทเคยหูแว่ว มันเป็นก่อนหน้าที่จะก่อเหตุ แต่ที่แน่ๆเนี่ย เขาปาดคอแฟนเขาตาย เขาปาดคอแฟนเขาเสียชีวิตอยู่ที่บ้านพักนะครับ นี่คือน้องเมย์นะฮะน้องเมย์อายุเพิ่งยี่สิบเจ็ดปีนะครับชื่อนางสาวเมธินีอาดัม อืม ค่ะ ต้องมาเสียชีวิต เพราะเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้นะครับ คุณแม่ของน้องเมย์ก็บอก
บอกทำไมลูกของแม่เนี่ย ต้องมาเสียชีวิต เพราะคนที่มีอาการทางจิตประสาทจริงๆเหรอ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในบ้านหลังหนึ่งนะครับ ในชุมชนริมคลองประเวศฝั่งเหนือซอยอ่อนนุชห้าสิบเก้า เขตประเวศกรุงเทพ ช่วงเย็นๆค่ำๆเมื่อวานนี้ ใค่ะ นห้องนอนชั้นสองของบ้านหลังนี้เนี่ยน้องเมย์ เสียชีวิตอยู่บน

แต่ลักษณะก็อย่างที่ท่านเห็น ยังดูคลุ้มคลั่ง
ตำรวจกับญาติเนี่ย ต้องมาควบคุมตัว แล้วพาไปสงบสติอารมณ์
ก่อนจะพาไปคุมขังเอาไว้ที่สอนอประเวทท้องที่เกิดเหตุ
นี่คือน้องเมย์นะครับอายุเพิ่งยี่สิบเจ็ดปี
จากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ย ตำรวจบอกว่าผู้ต้องหาคือในรีน กับน้องเมย์ผู้ตาย
เขาคบหากันมาได้สามปี ซึ่งเมย์เองก็รู้ว่ารีนเนี่ยแฟนนุ่มเนี่ยมีอาการทางจิตประสาท
ลักษณะจิตหลอนนะ รีนอายุสามสิบนะฮะ แล้วชอบหูแว่ว
มักได้ยินเสียงคนมาสั่ง ให้ทำแบบนั้นทำแบบนี้อยู่เสมอ
ตามข้อมูลเนี่ยรีนเนี่ยมีอาการลักษณะแบบนี้ ตั้งแต่ปี หกสอง
ทางครอบครัวเขาก็พาไปรักษา
ที่โรงพยาบาล ก่อนเกิดเหตุเมื่อวานนี้แม่ของรีน
บอกว่ารีนลูกชายทีแรกแม่โทรไปหาก่อน
โทรบอกให้ลูกเนี่ยไปเยี่ยมตาหน่อยตานี่ป่วยหนัก
และระหว่างเนี้ยสังเกตเห็นแล้วว่าลูกเนี่ยเหมือนกับอาการเนี่ย
มันหนักอาการป่วยอาการทางจิตประสาทที่มีอยู่เนี่ย
ดูมันกำเริบดูมันหนักถามว่าดูยังไงแม่บอก
เอาก็โทรไปบอกให้ลูกเนี่ยไปเยี่ยมตาหน่อยตาป่วยหนัก
ลูกนี่จำคนในครอบครัวไม่ได้ ก่อนเกิดเหตุเมื่อวานนี้
ลูกชายกับเมที่เป็นแฟนของลูกนั่งกินเนื้อกระทะกันอยู่
ก็กินกันอยู่ในครอบครัวที่บ้านเนี่ยแหละจากนั้นก็แยกย้ายกันขึ้นห้อง
เพื่อไปนอน หลังจากนั้นไม่นาน แม่ของในรีนบอกว่าได้ยินเสียงทะเลาะกัน
บนห้อง แล้วรีนก็ลงมาจากห้อง ที่อยู่ชั้นสองของบ้าน
แล้วมาบอกแม่บอกฆ่าเมแล้ว แล้วเดินกลับขึ้นไปบนห้อง
ลักษณะเดินขึ้นไปแบบหลอนหลอน ทั้งทั้งที่ความจริงแล้วเนี่ย
เช้าวันนี้เนี่ยฮะ แม่บอกจะพารีนลูกชายเนี่ย
ไปโรงพยาบาลที่ปฐุมธานีเพื่อไปหาหมอ
ไปรักษาอาการทางจิตประสาทที่กำเริบขึ้นมา
แต่เมื่อคืนนี้ก็เกิดเหตุสลดขึ้นซะก่อน
ท่านผู้ชมครับช่วงบ่ายที่ผ่านมา ศพของน้องเมย์
ถูกเคลื่อนไปที่มัศยิตนะครับที่ซอยอ่อนนุษย์สิบเจ็ดนะฮะ
นี่ฮะ ก็ตามหลักศาสนาอิสลาม ทำพิธีทางศาสนา
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
คุณแม่ของน้องเมย์ร้องไห้ตลอดเวลา
ขณะเดียวกันแม่ของทางฝั่งของในรีนผู้ก่อเหตุ
ก็มาที่มัศยิต ส่วนนี้คือแม่ของน้องเมย์นะฮะ
คุณแม่ของน้องเมย์ที่ถูกแฟนนุ่ม ฆ่าปาดคอ
ส่วนแม่ของนายรีน มาที่งานมาคุกเข่าขอโทษ

นี่ฮะ มาบอกแม่ของน้องเมย์ประมาณว่า

ไม่มีใครอยากให้เรื่องนี้เกิดขึ้น ค่ะ

คุณแม่ของน้องเมย์ที่เสียชีวิตนะครับ
บอกว่าสงสารลูกสาวมาก
ลูกสาวอายุยังน้อยอายุเพิ่ง๒๗
นี่เพิ่งเปิดร้านเสริมสวยของตัวเองได้เดือนเดียว
และกำลังรับงานรีวิวเสื้อผ้า

เพราะผู้ป่วยจิตเวท
ซึ่งเป็นแฟนที่คบกันมาสามปี
แม่ของน้องเมย์บอกว่าก่อนหน้านี้ลูกสาวก็รู้นะ
ว่าแฟนนุ่มเนี่ยคือในรีนเนี่ยเขามีอาการอย่างนี้
ลูกสาวเนี่ยยังเคยพาไปรักษาการป่วย
ที่โรงพยาบาลที่ต่างจังหวัดเลย

นำซ้ำยังดูหนักขึ้นกว่าเดิมด้วย
รีนเคยทำร้ายเมย์มาแล้วนะครับด้วยการบีบคอ
แต่ตอนนั้นเมย์เนี่ยสู้กลับด้วยการใช้ขวดตีหัว

แม่ของน้องเมย์บอกว่าเคยบอกลูกสาว

ถอยออกมาจากชีวิตเขาไหม
แต่ลูกสาวบอกว่าคิดว่าน่าจะคุมได้

ลูกสาวเนี่ยยังหัวเราะอยู่กับแม่นะ

แต่ก็บ่นอยู่บอกปวดบ่า

ที่สังเกตเห็นคือลูกสาวเนี่ย
ชอบแชร์หรือว่าโพสต์ข้อความเศร้านะ
ส่วนตัวแม่เองก็ทำอะไรไม่ได้มากกว่านี้

จงคบหากับผู้คนที่อยากเห็นคุณได้ดี
เป็นลักษณะข้อความอะไรถ้อยคำประมาณอย่างนี้
ซึ่งแม่บอกแม่ก็ พอจะจับสังเกตได้

ก็ได้แต่เป็นห่วงแล้วก็อยู่ห่างอย่างห่วงนะ
จนกระทั่งมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้น
ซึ่งตอนนี้แม่บอกแม่ยังช็อกอยู่เลย
ทีแรกคิดว่าไม่ใช่เรื่องจริง
แต่สุดท้ายก็ต้องยอมรับความจริง
ขอยืนยันว่าเรื่องนี้จะดำเนินคดีกับคนก่อเหตุให้ถึงที่สุด
มันน่าจะตาย จริงนะ มันเหมือนเป็นโรคอย่างนี้มันให้มันตายไปดีกว่า
เดี๋ยวให้คนคนของเรา อยู่ก็ไม่ได้สร้างอะไรขึ้นมาดีขึ้นเลย
ทางฝั่งของในรีนคนก่อเหตุ ถูกคุมตัวได้ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ

น้าสาวของเขาบอกกับเราว่าอย่างนี้นะฮะ
บอกว่ารีนกับเมย์เนี่ย มาที่บ้านเมื่อสิบห้าสิงหาคม
จนกระทั่งเมื่อวานนี้ค่ำสิบหกสิงหาคม ก็นั่งกินเนื้อย่างอยู่ด้วยกัน
ก็ยังเห็นว่าทั้งคู่ก็ดูสดใสหัวเราะสนุกสนานตามปกติ
ก่อนจะแยกย้ายกันขึ้นบ้านนอนนะ
ซึ่งน้าบอกว่านอนเนี่ยอยู่คนละบ้านกันในบ้านเนี่ยเขาอยู่รั้วเดียวกันแต่มีบ้านอยู่หกหลัง

หลังจากเกิดเหตุ แม่ของรีนเนี่ย เข้าไปกอดขาลูกชายเพื่อให้ลูกชายเนี่ยสงบสติอารมณ์
แต่ตอนนั้นก็ยังไม่สำเร็จนะ
ถูกลูกเนี่ยผลักตกบันไดลงมาด้วย
ตอนที่ลูกเดินมาบอกบอกฆ่าเมย์แล้วแล้วก็เดินกลับขึ้นห้องเนี่ยแม่เนี่ยไปกอดขา
เพื่อให้ลูกสงบสติอารมณ์ถูกผลักตกบันได
น้าสาวของรีนยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น
ส่วนเรื่องทางคดีก็ขอให้ว่ากันไปตามกระบวนการ
ปมเหตุเชื่อว่าเกิดจากอาการหลอนหวาดระแวงของหลานชาย ว่าจะมีคนมาทำร้าย
ขอโทษและเสียใจเพราะมันเป็นถ้าเราจะให้เราพูดก็คือมันมันเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจอะ เขาใช้คำว่าเขาไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจจริงๆถ้าเขาตั้งใจเขาก็จะต้องหนีถูกไหมแต่เขาไม่
ได้หนี เขาไม่ได้หนีกลับเขาเขาเขาไปกอด ไปกอดศพไว้อีก รู้สึกผิดมากมากมากมากเขาแย่ เขาเองก็รู้สึกผิดกับเหตุการณ์ที่
ส่วนเพื่อนสนิทของน้องเมย์นะครับ
เพื่อนสนิทของน้องเมย์ที่เสียชีวิตบอกว่าใน
รีนเนี่ยเป็นเพื่อนรุ่นพี่นะแล้วก็มาคบหากับน้องเมย์
สำคัญก็คือก็รู้กันอยู่นั่นแหละว่ารีนเนี่ยเขาป่วยทางจิต
ก่อนหน้านี้เมย์เคยมาปรึกษาเพื่อนเรื่องอาการป่วยทางจิตของรีน นะ
เพราะว่าทุกวันที่ผ่านมาเนี่ยคือเมย์เขาหวังว่าน่าจะช่วยรีนให้ดีขึ้น
แต่สุดท้ายรีนเนี่ยอาการมันหนักขึ้นหนักขึ้น
ล่าสุดมาปรึกษาเพื่อน บอกรีนเนี่ยเริ่มมีอาการหนักเพิ่มมากขึ้นอีกแล้วนะ
ซึ่งเพื่อนของเมย์ที่คุยกับเราเนี่ยบอกว่าเสียใจมากที่ไม่สามารถช่วยเพื่อนได้
หากก่อนหน้านี้บอกให้เมย์ถอยออกมาเนี่ย เชื่อว่าเมย์เขาอาจจะฟัง
แล้วก็ถอยออกมาและคงไม่เกิดเรื่องสลดเกิดขึ้น
พูดไม่ออกค่ะพี่ คือ จริงๆไม่ต้องพูดอะไรเยอะเรารู้กันอยู่แล้วว่าเรารักกัน
คือหนูเสียใจที่แบบ หนูรู้เรื่อง หนูเตือนน้องแต่หนูไม่บังคับน้องออกมา
เหมือนรู้สึกผิดที่ช่วยไม่ได้อะพี่

ท่านผู้ชมส่งข้อความเข้ามาเยอะเหลือเกินนะฮะ
ที่หน้าจอเพจ เฟซบุ๊ค ไทยรัฐนิวโชว์
มันเหมือนเป็นปัญหาที่ไม่รู้จักจบจากสิ้นนะ

เจอกันหลายบ้านหลายที่หลายเหตุการณ์เหลือเกิน
ท่านผู้ชมครับทีมข่าวของเราได้ แชทนะฮะ
ที่เป็นการสนทนากันระหว่างน้องเมย์กับเพื่อนนะฮะ
น้องเมย์เนี่ยพยายามสอบถามและคุยกับเพื่อนเรื่องการหาโรงพยาบาล
เพื่อพารีนแฟนนุ่มไปรักษาอาการทางจิตประสาท
นี่ฮะ น้องเมย์เนี่ยขอให้เพื่อนเนี่ยช่วยหาโรงพยาบาลให้หน่อย
แล้วก็ดีใจมากเนี่ยที่ได้โรงพยาบาลแล้ว
แล้วบอกพี่รีนเนี่ยจะไปรักษาแล้ว
นี่ฮะ คือที่เขาจะพาไปเนี่ยคือเช้าวันนี้นะ

เช้าวันนี้นะฮะที่จะพาไป
แต่เมื่อคืนนี้เกิดเรื่องขึ้นซะก่อน
น้องเมย์เนี่ยถูกในรีนเนี่ยแฟนนุ่มที่จะพาไปไปโรงพยาบาลเช้าวันนี้เนี่ย
ปาดคอเสียชีวิต ที่ห้องนอนในบ้านพัก
สุดท้ายที่น้องเมย์คุยกับเพื่อนคือยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีนะฮะ
แต่จะเป็นเรื่องของการเสริมความงามแล้ว

ก็จะแปลกใจแล้วว่าเอ๊ะทำไมไม่มีการตอบกลับอะไรมาอีก

ซึ่งน่าจะเป็นช่วงที่เกิดเหตุพอดี
พันตำรวจโทชลินอิ่มเอมรองภูมิกับการสอนอประเวศนะครับ
บอกว่าขณะนี้ ยังไม่สามารถสอบปากคำในรีนได้นะฮะ
นี่คุมตัวได้ตั้งแต่เมื่อคืนนี้ตอนค่ำนะครับ
เพราะว่าอาการยังดูคลั่งคุ้มคลั่งสลับนิ่งเฉยอยู่นะฮะ
แต่เบื้องต้นเนี่ยจะแจ้งข้อหาไว้ก่อนคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
เพราะว่าจากการสอบสวนเนี่ยพบว่าช่วงก่อเหตุเนี่ยสติสัมปชัญญะครบถ้วน
นี่ไงประเด็นมันอยู่ตรงนี้เลยพี่อุ๋ยที่ตำรวจบอกใช่
แล้วตรวจปัสสาวะไม่พบสารเสพติดในร่างกาย
เพราะฉะนั้นแจ้งข้อหาเอาไว้ก่อนนะครับคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา